ความคืบหน้ากรณีของหนุ่มมงค์ที่ขี่รถมา
ข้ามจังหวัดเกือบห้าร้อยกิโลเมตรจะมาง้อเมีย
แล้วสุดท้ายคือไม่สมหวังก็เลยชักมีดแทงเมีย
ล่าสุดครับความคืบหน้าตามกันหน่อย
คดีนี้เจ้าตัวเปิดใจเขาบอกขอโทษกับสิ่งที่ทำ
และนี่คือหลักฐานชัดๆเลยวงจรปิดไปดูฮะ

ทำไมถึงโหดร้ายทารุณอะไรขนาดนั้นล่ะ
ตั้งใจจะมาง้อเมียแต่สุดท้ายใช้ความรุนแรง
ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับย้ำนะ
ประมาณ สิบ โมงเศษๆครับ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้ครับเป็นนุ่มชาวมงค์อายุ สามสิบ ปีครับ
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดมาตั้งหลายร้อยกิโลเมตร
ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยกิโลเมตรนะครับเพื่อจะมาง้อเมียฮะ
แต่ปรากฏว่าเมียไม่ยอมคืนดีด้วยก็เลยชักมีดมาแทงเลยครับ
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังเห็นฝ่ายชายเดินเข้าไปในบ้าน
ไปสักสองถึงสามนาทีได้ยินเสียงคนร้องกรี๊ดเลย
แล้วมีคนร้องขอความช่วยเหลือแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะ
เห็นผู้หญิงวิ่งนำหน้าออกมาแล้วมีผู้ชายวิ่งไล่ตาม
ถือมีดอยู่ในมือเหมือนจะวิ่งไล่แทงด้วย
เขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนี่ตกใจมากเลยนะครับ
ผู้หญิงเนี่ยเลือดเต็มตัวเลยวิ่งหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์

ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไปครับ
ล่าสุดสอบถามญาติ
เขาบอกว่าทั้งคู่เป็นคนจังหวัดพยาวแล้วก็แต่งงานกัน
มาเปิดขายอาหารตามสั่งที่สุโขทัย

อายุห้าเดือนเอง โอ้โหเล็กมาก
แล้วทั้งคู่มีกระบะเก่าสองคัน
วางแผนว่าจะขายรถแล้วไปซื้อกระบะสี่ประตูคันใหม่
ตอนหลังทะเลาะกันเรื่องรถฮะ
ฝ่ายหญิงทนไม่ไหวก็เลยหอบลูกหนีมาอยู่กับญาติ
พยาวมาอยู่นครปฐมเพราะมีญาติอยู่ที่นี่
ทนไม่ไหวไงฝ่ายชายก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์จากสุโขทัย
ระยะทางจากนู่นมาที่นครปฐมเกือบห้าร้อยกิโลเมตร
จะมาง้อเมียขอคืนดีแต่เมียไม่ใจอ่อน
ด้วยความโมโหชักมีดแทงเลยนี่ฮะหลักฐานชัดเจน
ก่อเหตุเสร็จแล้วเขาขี่รถหนีตามถนนเลียบคลองทวีครับ

และสุดท้ายติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจนะฮะ
เจ้าตัวสารภาพผมรักเมียมากรักมากเกินไป
พอรักมากก็เลยแค้นมาก คิดถึงเมียคิดถึงลูก โอ้
กินไม่ได้นอนไม่หลับโทรหาเป็นร้อยสายไม่ยอมรับ
ก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเมีย

ก่อนหน้านี้เคยเอามีดขึ้นมาขู่เมียแล้ว
รอบนี้ผมรู้สึกผิดอยากขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปครับ

แล้วก็บอกว่าขอให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคม

เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาครับพยายามฆ่าผู้อื่น
และพกพามีดไปโดยผิดกฎหมายนะฮะ
ญาติบอกว่าไปเยี่ยมล่าสุดยังพูดไม่ได้นะฮะ
แต่ได้ยินนะพยักหน้ารับรู้ได้แต่อย่างอื่น
ยังต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดครับ
รักมากก็ต้องไม่อยากเห็นคนที่เรารักบาดเจ็บนะคะ